ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะมีผู้ชายคนนึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้
ต้นไม้สูงแปดเมตรกว่านะคะตั้งแต่บ่ายสามโมงจนบ่ายสองโมงอีกวันคือข้ามวัน
ปีนขึ้นไปช่วยถูกอิโต้ฟันหัวร่วงตกลงมาจากต้นไม้
เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปช่วยโอ้โหก็ถูกทำร้ายจนแขนเจ็บอะนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุก็ไปช่วยนะคะปีนขึ้นไปบนต้นไม้กลางทุ่งนาเลยค่ะ
ที่บ้านงิ้วตำบลสะบัวนะคะเป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้านค่ะนาย
ปีนขึ้นไปต้นทองกวาวนะคะแปดเมตรได้ไปอยู่บนยอดแบบนี้

เบื้องต้นเนี่ยนะคะคือนายชาตรีเนี่ยนะคะ
ปีนขึ้นไปตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นของวันที่หกกุมภาพันธ์

เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เพื่อนนะคะ
ชื่อว่านายมนตรีอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนคนงานเลี้ยงเป็ดด้วยกัน

แต่กลายเป็นว่าพอเพื่อนปีนเอาน้ำไปให้นายชาตรีเอาอิโต้ฟันหัวเพื่อนเลยนะคะ โอ้โหเพื่อนนี่เลือดอาบคาต้นไม้แล้วก็รูดแบบร่วงลงมาจากต้นไม้อะค่ะ ก็ไปหาเจ้าหน้าที่ให้ อ้าว ครับ
ที่นำส่งโรงพยาบาลเย็บไปตั้งสิบเข็มไงเพื่อนที่ขึ้นไปช่วยนะ
ต่อมานะคะนายชาตรีลงจากต้นไม้เองแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่กล้าเข้าไป
เพราะนายชาตรีเอาเชือกพันมีดให้ติดกับมือตัวเองครับ
ไม่ให้มีดหลุดมือค่ะแล้วก็ถือมีดเนี่ยนะ
ไล่ฟันคนที่มาดูไล่ฟันเจ้าหน้าที่ไล่ฟันชาวบ้าน
ทุกคนต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะสุดท้ายเจ้าที่ตัดสินใจชาร์จตัวเอาไว้นี่ค่ะ
ดาบตำรวจสุกิจอายุ สี่สิบสี่ ปีผบหมู่ป้องกันและปราบปรามถูกมีดฟันแขนซ้ายบาดเจ็บเย็บไปสี่เข็ม
เพื่อนคนงานค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าก็รับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันห้าคน
ดูแลเป็ดหกพันตัว นายชาตรีหายตัวไปตั้งแต่บ่ายสามโมงของหกกุมภาพันธ์นะคะ
เพื่อนตามหาไปเจออีกทีคือข้ามวันไปเจออีกทีคืออยู่บนยอดต้นไม้แล้ว
ไม่รู้ว่านายชาตรีปีนขึ้นไปเพราะอะไรแต่เพื่อนบอกแบบนี้ครับ
ได้ยินนายชาตรีบ่น จะมีคนมาฆ่าจะมีคนมาฆ่า อืม
ลักษณะแบบนี้ค่ะก็เลยไม่มั่นใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
แกไม่ลง จนมาข้ามคืนแล้วมาถึงวันนี้ คือตอนเช้านี่คือไปเรียกหรือว่าไง
เรียกแกก็ไม่ลงลูกพี่ไปเรียกแกก็ไม่ลง แกได้บอกไหมที่ไม่ลงเพราะ ไม่ได้บอก
มีแต่แกบอกว่า มีคนจะฆ่าแกผมก็ไม่รู้

ครับ คือตกใจไหมครับ อืมแกแกเป็นบ่อยไหม ตกใจครับ ไม่ก็เนี่ยเพิ่งเจอแกเป็น
ตอนนี้นายชาตรีคนนี้ค่ะ ยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ครับ
แคนดงนะคะ สภาพเป็นแบบนี้คือตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหา
เดี๋ยวรอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วรอดูอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ทั้งเพื่อนทั้งตำรวจนะคะว่าอาการหนักขนาดไหน
หลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งข้อหาในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ทองม้วนสินงามอายุห้าสิบปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตะมนต์สะบัวบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านไม่สบายใจเลยนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มาก่อน
ก็เลยมีการมาคุยกับผู้ใหญ่บ้านว่าอยากให้กลุ่มคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอะค่ะ
ออกจากพื้นที่ไปให้หมดเลยได้ไหมเพราะกลัวว่าถ้าอยู่ต่อจะเป็นอันตราย
อืมพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันโอ้โหไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ไม่รู้ว่าหลอนยาเสพติดหรือไม่รู้ว่าอะไรอะ
คนในพื้นที่เขาไม่สบายใจไม่รู้ว่ามีอาการป่วยทางจิต
ทางประสาทอะไรหรือเปล่าผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็กำลังคุยกับเจ้าของเป็ดนะคะ
ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับคนงานที่มาเลี้ยงเป็ดอะค่ะ
พันด้ามมีดน่ะไม่ให้ไม่ให้หลุดจากมือเขานะ อืม เหมือนกับพูดง่ายๆ
เหมือนกับคนช่ำชองในการใช้มีดเลยแหละ ที่ผมเห็นเนี่ยมันผมก็ว่า
เหตุการณ์แบบนี้คือแถวบ้านผมยังไม่มี แต่มีแบบนี้มันก็ ทีนี้ผมเข้าไป
หมู่บ้านหมู่บ้านก็บอกว่าสิ่งอย่างนี้ผู้ใหญ่กล้าให้เขาอยู่
อย่างนั้นอย่างนี้ความปลอดภัยพวกผมจะอยู่ยังไง
พวกหนูจะอยู่ยังไงผมก็ต้องคุยกับเจ้าของเป็ดเขาอีกรอบหนึ่ง
คือ เพื่อให้ความปลอดภัยกับหมู่บ้านเพราะว่าพูดง่ายๆคือชาวบ้านไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้
พูดง่ายๆเขาเสียขวัญอยู่ ผมก็เห็นใจเขาอยู่
และเพื่อนของนายชาตรีที่ก่อเหตุบอกว่า
ได้ข้อมูลมาว่านายชาตรีเนี่ยค่ะเคยต้องคดีข้อหาฆ่าคนตายมาแล้วด้วย โอ้โห